อ้าวตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ

ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับศึกไทยรัฐศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ก็เป็นเสาแรกของปีห้าเก้าอย่าง พี่ชัยว่าไปนะครับครับ

คู่นี้ว่ากันว่าเป็นสุดยอดฝีมือในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์

อะบนเวทีเลยนะครับภาพบรรยากาศ
ก็เดี๋ยวไปว่าที่เรื่องของประวัตินักมวยกันก่อนนะพี่ชัยนะ
ครับ ครับ มวยคู่แรกประเดิมศักราชเราเลยนะครับ
ฝ่ายแดงแดนชัยเล็ก สขเล็กเกตทวีวัฒนาครับ
ชื่อนายอภินันท์ศิลปะชัยอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สิบสอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเดชฤทธิ์ปอเตรกุลที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ชื่อนายวรากรเชื้อชาติ อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดชุมพร
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบ ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรมรกตสสมโพธิยิมที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ครับ อะน้ำเงินนี่ ชื่อเด่นชุมพรนะครับเกิดชุมพรแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ราชบุรีครับ

คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งนะครับ มุมแดงชนะคะแนนหนึ่งครั้ง แล้วก็ชนะน็อกอีกหนึ่งครั้งครับ
ต้องบอกว่าสถิติคมนะครับแต่ว่ามาเจอกันชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลา
เนื่องจากถ้าพลิกมุมหลังสถิติหลังดูเนี่ยจะเห็นว่ามุมแดงช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะพี่ชัยนะ
ครับข้างหลังแพ้ แพ้เดชฤทธิ์ ป.เตรกุลสองครั้งที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ฟอร์มสดแรงขึ้นมานะครับก็เลยมาเจอกันได้
ส่วนอีกหนึ่งคนสดขึ้นมานะครับมาเจอพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับวันนี้
ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สามครับ อ่า
เดี๋ยวดูนะครับวันนี้จะเป็นหนังม้วนเดิมเอามาฉายใหม่หรือเปล่า
หรือ ว่า จะ เออหรือว่าจะโดนล้างตาได้สำเร็จนะครับ หรือจะ แก้มือ ได้
รูปร่างนี่ฝ่ายน้ำเงินจะสูงกว่าสาม เซนครับ ครับ
แล้วก็หลายๆคนตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดสู่ กรุงเทพมหานคร อ่า เทศกาลปีใหม่ครับ

ก่อนเดินทางกลับมาก็อย่าลืมดูศึกยอดมวยไทยรัฐก่อน

ถือว่าเป็นการลำลึกถึงครูบาอาจารย์มวยไทยแล้วก็เป็นการอุปร่างกายในตัวด้วย
ครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์อำนาจสายฉลาดครับ
เปิดหัวมาแม่เป็นศึกล้างตาเลยนะครับวันนี้
ก็แจ้งนิดนึงนะครับคู่รองของรายการนี่
เมื่อเช้านี่แสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุข ทำน้ำหนักไม่ลงนะครับ ครับ
เกินไป สี่จุดหนึ่ง ปอนด์แล้วก็ได้นำเลสเตอร์ปอเตลกุลเนี่ย
มาเสียบแทนเจอกับฉลามศึกสขวานิชสังรอดหรือว่า
โชติชัยปอสุวรรณโชติเดิมนั่นแหละ คือช่วงนี้อากาศเย็นในช่วงเช้า
หนาวมาก เออไอ้หนาวไม่ไหล นักมวยก็ลดไม่ลง
ตอนนี้คนข้างกายผมก็ไม่มีสิ เดี๋ยวพี่ชัยหาให้แล้วกัน ครับ
เลยทำให้ ต้องเอานักมวยมาเข้าเวรแทนครับ เออ เอา ยกที่หนึ่งของคู่แรกการถ่ายทอดสด
เปิดศักราชใหม่ปีห้าเก้าตามกับพี่บุ๋มและพี่ป๋าครับ บนเวทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่เปิดหัวศักราชใหม่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ปีวอกด้วยนะครับ แดนบุรพาเล็กสอขอเล็กเขตทวีวัฒนานะครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ปอนด์เท่ากันแดงสะแก้วน้ำเงินชุมพร
แฟนๆศึกยอดมวยไทยรัฐทั้งสองจังหวัดนี่ติดตามรอชมอยู่แล้วพี่ปะ
ซ้ายกับขวาครับใส่กันสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
ดูครับซ้ายจัดจ้าน น่ารักครับแดนบุรพาเล็ก
น้ำเงินนี่คือเด่นชุมพร

มันต้องลุ้นกันครับมวยเดี๋ยวนี้นี่สดหรือไม่สด
อยู่ที่การพิษซ้อม ใช่อันนี้สำคัญเลย
เนื้อนมไข่นี่ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นในศึกยอดมวยไทยรัฐ
โดยทรงชัยรัตนสุบันวันนี้นะพี่ปะ
ถ้าคนไหนชกชกไปแล้วหมดแรงไปเฉยนี่สันนิษฐาน

มวยที่ตรงนี้นี่ในสายงานวันทรงชัยนี่สบายใจได้นะครับ
การออกคู่มวยมาแล้วในช่วงระยะสิบวันนี้ทางด้าน

และไอ้มวยแต่ละนัดออกมานี่โปรโมเตอร์ทรงชัยเหมือนกับจะดูแลความพร้อมต่างๆให้กับแฟนมวย
เพราะฉะนั้นสบายใจได้กับศึกวันทรงชัยยอดมวยไทยรัฐนะครับ
อย่างวันนี้ทาง นักมวยก็มีแถนออกถอนออกไปด้วยนะครับ อืม
ก็ถือว่าแม่ลดน้ำหนักไม่ลงจริงก็ต้องถอนออกไป
ก็เรามาลุ้นความสนุกของเกมมวยคู่แรกยกแรกวันนี้นะครับ

นี่ก็เป็นนักมวยขาประจำของศึกยอดมวยไทยรัฐนะ
แฟนที่ติดตามที่ตรงนี้คงจำได้นะวันที่มาต่อยกับเดชฤทธิ์เนี่ยนะ

ก็ได้ลุ้นกันตลอดระเบียดปลายจะแพ้กระดูกของเดชฤทธิ์

ใช่แพ้นิดเดียวด้วยนะวันนั้น นะแพ้ไม่เยอะด้วย เออ
เอาเราต้องมาลุ้นคู่นี้ครับเกมยกแรก
คู่แรกวันนี้ของศึกยอดมวยไทยรัฐสามโมงเย็นครับ
ที่สตูดิโอราชพร้าวร้อยหนึ่ง
นี่ชกไม่สนุก
มวยยืนคุยกันไงพี่ป่าไม่ได้
ต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกครับถึงจะมีคะแนน เตือนครั้งที่หนึ่ง มา
นี่เกี่ยวล่างสวยครับลูกนี้ ในสายงานวันทรงชัย
ออกซ้ายธรรมชาติด้วยนะแดนบุรพาเล็ก
ชนะคู่นี้ต้องลุ้นกันไปปลายครับมากยกแน่นอนครับคุณผู้ชม

นี่ครับซ้ายลำตัวเล่น ออก

วันนี้กะกลับมาแจ้งเกิดเลยนะ

หมดยกที่หนึ่ง
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวนะครับ
มอบรางวัล สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อก
แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ผ่านไปยกแรกไวเหมือนโกหกผู้ชายเป็นยังไงบ้างล่ะ

ฝ่ายแดงเป็นมวยซ้ายฝ่ายน้ำเงินมวยขวา

ต้องอ่านใจเดาทางกันนิดนึงนะ มวยคู่นี้ต้องใคร
ชิงจังหวะเตะก่อนได้เปรียบ
ใครชิงเตะก่อนจะเข้ากว่าครับ

แข้งขวา เริ่มบรรเลง

ฝ่ายแดงแดนบุรพาเล็ก

ก็พยายามออกอาวุธยาวไปก่อนนะ
ให้ทางน้ำเงินเด่นชุมพรนั้นขยับเข้าหาง่าย
ต้องชิงออกซ้ายก่อนเลยนะแดงบุรพาเล็ก
ใครจะชิงออกอาวุธก่อนนะครับ
ไม่ต้องมารอไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาเต้นครับ
ไม่ต้องมาแทร่จ้องไม่มีแล้วนี่แข้งซ้าย
มวยซ้ายกับขวาพี่ป่า
ถ้าออกแล้วหลุดเนี่ยจะโดนฟรีคลิกแบบนี้นะ

แข้งขวาสองแข้งติดๆเลยนะ ชุมพรเริ่มขยับแล้วตอนนี้เริ่ม
เข้มข้นนะใน ยกที่ สอง เครื่องร้อนแล้วเครื่อง

ขยับปีกองก็เราใจดีเหลือเกินนะครับ
แข้งขวา ซ้ายกับขวาโต้กันตลอด

นี่ยังใช้จังหวะชิงเหลี่ยมออกแข้งอยู่

ต้องลุ้นว่าใครจะเปิดเกมเข้าติดในเบียดในล่ะครับ
ตอนนี้ยังแกร่งทั้งคู่มวยเข่ายังตีกันยากนะครับ
ถ้าแข็งแรงทั้งคู่ในช่วงต้นต้น

ที่บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายบอกว่า
เกมการชกของมวยคู่นี้ฝ่ายแดงน่าจะได้เปรียบนะ

กำลังภายในติดในยังไม่เห็น

จังหวะแข้งนะครับออกขวาติดบัง
มาถึง ขยับจะเอาคืนทันทีถีบซ้ายยัน

นี่ครับขวาลำตัวเม็ดนี้เต็มเต็มครับ

ต่อเข้าไปแล้วนะครับเด่นชุมพร

แข้งขวา แม่แล้วคู่นี้น่ารักด้วยนะพี่ป่ายืนใกล้ๆเลยนะ
ออกอาวุธกันนี่ไม่หลุดยาก เลยเกาะ ในแล้วเดี๋ยวดูเป็นไง นี่นี่ละนี่ละ มวย
อนาคตข้างหน้าคงไม่อยู่แค่นี้นะมวยคู่นี้

ไล่แขนด้วยตีเหน็บไปก่อนแล้วเด่นชุมพร
จับในได้เปรียบเห็นชัดเจนนะครับฝ่ายน้ำเงิน
เอาละครับ
ความวุ่นวายเกิดขึ้นครับที่สตูดิโอรัฐพร้าวร้อยหนึ่งครับ
กับมวยคู่แรกวันนี้ยกที่สองปลายยก
ช่วงจนถึงยกสองนี่ลักษณะกินนี่นะกินน้ำเงินนี่ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วนะครับ

กินลำบากเหมือนกันแม่ถ้าโต้ออกมาแบบนี้หมดยกที่สอง
ดูภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สองครับ
ฝ่ายแดงครับแดนบุรพาเล็กนี่สาดแข้งเข้าไปครับ ครับ เออ
โอ้แข้งขวาเลยครับโอ้โหสาดเข้าไปเต็มๆเลยครับ
ยังดูจังหวะแดงดีกว่าเนอะ เออ ครับ แดง
ฝ่ายแดงก็ชิงต้องชิงเตะก่อนเลยครับ ครับ ครับ
แดนบุรพาเล็กก็ไปรอจังหวะไปรอ จังหวะเออ
ส่วนฝ่ายแดงนี่เดินเข้าหาได้เปรียบรูปร่าง ครับ
สูงยาวกว่าเดินเข้าหา สาดแข้งขวา อ่า
มุมแดงนี่แดนบุรพาเล็กสินวันอ้วนเดิมนะ

วันนี้เพราะอากาศเย็น วันที่เปลี่ยนสีเสื้อใหม่เดี๋ยวดูครับ
เอาตามต่อยกที่สามครับ
เห็นชัดเจนนะครับว่าความไวแล้วก็ความแม่นในการออกแข้งนั้นกางเกงสีน้ำเงินดูดีกว่านะครับ
ยกที่ผ่านมาเด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะครับ
ในกางเกงสีแดงเคยเอาชนะมาแล้วด้วย
แดนบุรพาเล็กสขเล็กเขตทวีวัฒนา
ตอนนี้เบียดในอย่างเดียวแล้วครับน้ำเงิน
ต้องดูในแล้วนี่เริ่มขยับแล้วเริ่ม

วางแข้งซ้ายยาวอย่างเดียวเลยแดงบุรพาเล็ก
เอาละครับติดในเกาะติดคิดตังค์ได้หรือเปล่า

ตีด้วยเข่าซ้ายครับเอาตั้งกำแพงคาตั้งกำแพงคา
กำลังจะสดขึ้นมาด้วยนะเด่นชุมพร
ร้อนเต็มที่แล้วตอนนี้ขยับ
ขยับวางแข้งขวาเสร็จแล้วก่อในเลยครับ

รอรอแข้งซ้ายคอย สาดครับ ขวาหนีบ

เจอซ้ายเจอซ้ายแก้เกมมาดี
เอาละครับเล่นเข่าซ้ายลูกเดียวครับตอนนี้
แดงบุรพาเล็กต้องดูด้วยนะครับว่าตกใจหรือเปล่า
จังหวะก่อนในนี่เห็นเลยน้ำเงินมีเปรียบอยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นอยู่นอกไม่ได้ครับต้องติดในอย่างเดียว

เข่าขวาตีสลับไปเรื่อยครับ
ตอนนี้ต้องเปิดเกมตลอดครับ

ดักคอยโต้แม่มวยเข่าในพละกำลังต้องคงเส้นคงวานะครับ

มวยคู่แรกเราผ่านมาสามยกครับ
ฝ่ายน้ำเงินวันนี้เครื่องร้อนเลยเดินเข้าหาเลยวัน นี้ เออ
เตะขวาตัดเตะล่างโดนฝ่ายแดงครับ
แดนบุรพาเล็กหัวแข้งคืนนี่

ครับเริ่มเข้มข้นแล้วยกสามครับ

ต้องมาชำระแค้นได้หรือไม่ต้องมาดูยกต่อไปนะครับ ครับ เออเอา
เดี๋ยวดูครับได้ไม่ได้ติดตามต่อยกที่สี่ครับ
จะไปหยุดไปสะดุดไม่ได้เลยนะครับ
กางเกงสีน้ำเงินนี้ถ้าเดินต้องเดินให้ต่อเนื่องแล้วต้องเดินให้ทะลุด้วยนะครับ
เด่นชุมพรมราชพัฒน์จอมบึง

ต้องดูที่เหลี่ยมเข่าพละกำลัง

กางเกงสีแดงนี่เริ่มออกความแม่นแล้ว

ดันออกไปแล้ววางแข้งซ้ายดันออกไปแล้ววางแข้งซ้าย

นี่เป็นยกที่สี่นะครับถือว่าเป็นยกสำคัญ
หลังจากที่สามยกเบียดกันมาต้องยกสำคัญคือยกสี่ครับ

เป็นยกไฮไลท์เลยแหละยกเนี่ยทำได้นี่เห็นชัดเจนแล้วเข้าตาด้วย
สู้ในครับหนีไม่ออกก็จำเป็นต้องสู้ใน
โอ้โหดักแล้วแทงด้วยขวาตั้งกำแพงคา
ขวางเลยตั้ง เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ ตีไม่ได้ดิพี่ป้าพลิก แล้วตีด้วยซ้าย
ตีเหน็บอีก คล้องเอาไว้เลยรอลิงไต่ลาวเลยลูกนี้
มันต้อง เปิดตลอดครับเกมของเด่นชุมพรรับแข้งซ้ายคืนไม่ คืนโต้ไม่โต้ แม่
ถ้าเด่นชุมพรขวายังออกไม่ได้นี่มันเข่าในไม่ได้ไงพี่ปะ
จับได้แล้วตีได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญเลย
ล็อกคืนเลยล็อกใต้ปีกแบบนี้น้ำเงินลำบากแล้วแก้ยังไง
สู้ในครับสู้ในหนีไม่ออกก็ จะต้อง สู้ หนีไม่ออกก็ต้อง สู้เลย
ยังต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมเหมือนเดิมเด่นชุมพรขยับ
แข้งซ้ายดักแทงแทงแล้วกันแทงแล้วคา
ต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยนะครับเด่นชุมพร
ช่วงเข้าสู่ช่วงกลางยกที่สี่แล้วเป็นแดนเจอร์โซนแล้วซ้าย
จิ้มลำตัวจับโก่งขวางเอาไว้ตั้งกำแพงเลย
ทรงมวยนี่ก็สำคัญด้วยนะเหลี่ยมสุดท้ายนี่สำคัญมากที่สุด
โอ้ลูกนี้กระตุกสองทีสวยเลยลูกพี่
นี่วินาทีทองนี่สำคัญเลย กอดเชือกหรือเปล่า
คุณชี้ขาดบนเวทีนะครับอำนาจสายฉลาด
เหลืออีกหนึ่งนาที
ยังเป็นขยับ แข้งซ้ายเตะ ซ้าย

ตั้งกำแพงคาเข่าซ้ายตี
หมุนมาเข้าซ้ายตีตั้งกำแพงคา

ลูกขยันยังอยู่ที่น้ำเงินนะครับเด่นชุมพร
อย่างนี้เขาเรียกเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเขา
สงสัยยอดมวยไทยรัฐพลิกคู่แรกอีกแล้ว
น่า จะเป็นแบบ นั้นหรือเปล่าดูซ้าย ยาวๆไปก่อนพี่ป่า หมัดซ้ายแข้งซ้าย

ยังต้องลุ้นต่ออยู่ที่ปลายใครทำได้นะครับ

มาโดดเกี่ยว ว่ายังไง

ขยับเดินต่อครับเด่นชุมพร

ล็อกตั้งกำแพงก็ตีด้วยเข่าซ้าย

เด่นชุมพรลืมแข้งขวาไปแล้ว

ยก หมดยกหมดยก แม่
ยกที่สี่เข้มข้นเลย
มวยคู่แรกของเรานะครับผ่านมาสี่ยก
ฝ่ายน้ำเงินครับเด่นชุมพรเป็นฝ่าย

ก็รอจังหวะหวดแข้งซ้ายคืนครับ
จะเป็นยังไงมวยวันนี้ต้องรอ
คู่กี้นะครับชิงดำครับยกสุดท้ายชิงดำ อ๋อแม่

ไฟหน้าอยากล้างตากับเดชฤทธปเตรกุล
ขณะที่น้ำเงินบอกว่าไฟล์นี้ผมก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน ครับ

สุดท้ายเดี๋ยวดูครับว่าแม่ยกชิงดำนี่จะออกใครครับ หนูก็ว่า
คู่ขี้สูสีมากนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสด

บนเวทีครับเป็นสามนาทีทองแบบเข้มๆเลย
กางเกงสีน้ำเงินแม่
ยกนี้มาเปลี่ยนเกมมาเป็นฝ่ายตั้งรับพี่ป่า
ปั้มตีด้วยเขาซ้ายโต้คืนตีด้วยเขาซ้าย
บังให้อยู่บังให้อยู่บังไม่อยู่เป็นเรื่องนะครับอ้าวซ้ายยังเตะ อยู่ติดใน ปั้มตีด้วยเข่าซ้ายโต้คืนตีด้วยเข่าซ้ายว่ายังไงเด่นชุมพรแม่หาผู้ชนะในยกสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม ซ้าย อืม
ยังไม่เห็นตัวนะพี่ป่ายังมีเวลาตั้งสองนาที
ซ้ายไหมแดงบุรพาเล็กซ้าย

ยกนี้ยังขยันอยู่นะครับเอาถีบทำลายจังหวะ
แข้งซ้ายติดบังว่ายังไงขยับเดินไว้
แดนบุรพาเล็กวงในปั้มแล้วตีด้วยเข่าซ้าย
ต้องไวต้องรีบด้วย ศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่คู่แรก

นี่ความสนุกของเกมยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ซ้ายขยันติดแล้วมันยังติดอยู่นะ
ซ้ายซ้าย เบิ้ลไปแม เสีย จังหวะยัง โอ้ยเสียหลัก่ เสีย รูปเสีย

ดูครับเสียหายเสียรูปเสียทรงเลยนะครับ
เหลี่ยมเสียคะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวดู

วงใน วงในตั้งกำแพงคาตีไม่ได้ปีเร่งกองรัว

ยังเหลือหมัดครับหมัดกับศอก

เจอแข้งขวาขยับเดินไว
ลูกอาทิตย์ทำลายจังหวะเสียทรงเสียรูปหรือเปล่า
เกมมวยโอ้ดูครับ
นี่แหละแต่ละครั้งแต่ละไฟล์ออกมาไม่เหมือนกันนะ

ช่วงปลายยกเด่นชุมพรตั้งรับเลย
ถีบทำลายจังหวะคอยรอโอ้ยแข้งซ้ายไม่ได้เข้าทัน

ครึ่ง นาที ใกล้จบเกมนะครับ อำนาจสายฉลาด
ว่ายังไงถีบทำไมจังหวะขยับ

ยังต่อยได้หนักได้แรงอยู่นะครับสำหรับทางกางเกง สีแดง โอ้ย ดูครับ

ดูครับสถานการณ์มาถึงตรงนี้แล้วนี่เหมือนกับหลายอย่างสารภาพหมดเลยนะ
ไปแก้ลูกในไม่ได้ไงพี่ป่า
ติดในเข้าไปแม่ลูกนี้พลิกกันสองสามตลบเหมือนกันนะ
เข้มข้นกับมวยคู่แรกในวันนี้นะครับคุณผู้ชมยกสาม
ยกสี่กว่าจะหาผู้ชนะได้แม่
เล่นเอาจนถึงช่วงกลางยกที่ห้าเลยนะ
ไปเลยจบเกมเลยหมดยกสุดท้าย
รอกันสักครู่นะครับผลการแข่งขันของมวยคู่แรกในวันนี้
ฝ่ายแดงคือแดนบุรพาเล็กฝันเมืองขึ้นเด่นชุมพร
กรรมการรวมคะแนนทั้งสามท่านแล้ว
ผู้ชนะครับคือฝ่ายน้ำเงินครับเด่นชุมพร
มราชภักษ์หมู่บ้านจอมบึงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน